ส่วนข่าวนี้ต้องเน้นย้ำฝากตำรวจที่พระนครศรีอยุธยา
จับคนร้ายให้ได้ทีเถอะค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราอ่านไป
เรื่องของการกระชากสร้อยกลางวันแสก
สองข่าวติดติดกันเลย ไม่สำเร็จนะคะสองครั้งสองครั้งที่ไม่ได้สร้อยไป อ่า
สำเร็จหรือไม่สำเร็จมาติดตามดูค่ะแต่ว่าที่แน่ๆยังไปก่อเหตุอีกนะคะ
นี่ค่ะโอ้กล้องวงจรปิดนี่จับภาพเอาไว้ได้เลยนะคะ
แม่ค้ากำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ลูกค้าคือมาในคราบของลูกค้าไง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
ค้าก็ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วใช้จังหวะนั้นแหละค่ะ
กระชากสร้อยคอทองคำของแม่ค้าแล้วก็หลบหนีไป
โอ้โหทำกันแบบนี้เลยค่ะ ครับ
คนเดียวกันกับที่เราเสนอข่าวเมื่อวานนี้ที่ไปกระชากสร้อยเขากลางถนน
นี่ไงนี่ไงเหตุการณ์เนี้ย เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
คนเดียวกัน คนเดียวกันแล้วก่อนหน้านี้ก็ไปทำกับอีกคนนึงมา
แล้วไม่สำเร็จเหมือนกันอันนี้ก็ไม่สำเร็จนะ อืม
นะคะคุณสุภาพมัชชาเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่วังน้อยบอกยี่สิบห้าตุลาคม
ตอนสามทุ่มสี่สิบแปด ขายก๋วยเตี๋ยวกับน้องสองคน ครับ
ผู้ชายคนนี้ทำทีเป็นลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
ก๋วยเตี๋ยวหมดหรือยังนะคะก็เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ
ไปห้านาทีขี่กลับมาแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวสี่ถุง
ลงจากรถแล้วเดินมากระชากสร้อยเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทค่ะ
เสร็จแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเธอก็วิ่งตามคนแล้ววิ่งไป
ร้องไห้ไปตะโกนให้คนช่วยไปนะคะเอากระบวยตักก๋วยเตี๋ยวคว่างใส่คนร้ายด้วย
โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คนร้ายมันหนีไปแล้วหนีไปได้
แล้วก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเธอบอกว่าตกใจถึงขั้น
ขอโทษนะคะเธอปัสสาวะราดเลย คือต้ กใจมากจริง ๆนะคะโอ โอ้น่าเห็นใจ
อืมพอกลับมาที่ร้านอ้าวปรากฏว่าสร้อยที่คนร้ายกระชากเนี่ย
มันขาดแล้วมันตกอยู่ที่พื้นค่ะสรุปไอ้เจ้าคนร้ายลายนี้มันไม่ได้ไปนะ
อืม มันไม่ได้สร้อยไปคาดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่กระชากแล้วก็ทำหล่นเอาไว้
โอ้ยังดีค่ะยังได้สร้อยคอทองคำคืนแต่คุณสุภาพเนี่ย
คือด้วยความที่เธอก็ทำมาหากินใช่ไหมคะแล้วก็ต้องอยู่อย่างนี้
ไม่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเมื่อไหร่ซึ่งเธอตกใจมากกับเหตุการณ์นี้เธอบอกไม่เอาแล้ว
คุยกับน้องสาวบอกจะเลิกขายแล้วเพราะไม่ปลอดภัยเลย
อายุก็เยอะแล้วแล้วอยากจะให้ตำรวจสายตรวจเข้มงวด
และช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วด้วยนะคะ
คือถ้าไปดูประวัติแล้วก็คงต้องจับให้ได้นะคะคนร้ายลายนี้เพราะว่าติดติดกันเลยค่ะ
สามคดีนะคะกระชากสร้อยเนี่ยค่ะ